เมื่อสองปีก่อนที่จังหวัดเชียงรายเกิดเหตุแผ่นดินไหว
ทำให้ศาลารอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าได้รับความเสียหายบางส่วน
วันนี้ค่ะศิลปินจากหัวศิลปะเชียงรายพร้อมทหารค่ายเมืองรายมหาราช
ได้ร่วมกันบุรณสาลาแห่งนี้นะคะ
โดยได้อัญเชิญรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประดิษฐานไว้ที่สาลาหลังเล็กเป็นการชั่วคราวค่ะ
นายอภิรักษ์ปันมูลศิลป์ศิลปินจากขัวศิลปะเชียงราย
พร้อมทหารจากกองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ด
ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือค่ายเมงรายมหาราช
ได้เข้าสำรวจสาลารอยพระบาทในหลวงราชการที่เก้า
ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ปัจจุบันนะคะเจ้าหน้าที่อันเชิญรอยพระบาท

ประดิษฐานชั่วคราวที่สาลาหลังเล็ก
หน้ากองบัญชาการค่ายเมืองรายมหาราช
เนื่องจากสารารอยพระบาทมีร่องรอยความเสียหายโดยเฉพาะบนถนนนะคะ
ที่มีรอยร้าวและระบบไฟฟ้าตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้
ส่วนภายในอาคารที่เคยเป็นสถานที่ประดิษฐานรอยพระบาท
เจ้าหน้าที่ได้ปิดกุญแจเพื่อป้องกันบุคคลภายนอกเข้าไปค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าและเป็นสิริมงคลต่อชาวเชียงราย
และประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ

รอยพระบาทในหลวงราชการที่เก้าขนาดเท่ารอยพระบาทจริง
เพื่อนำไปจัดทำเป็นภาพพิมพ์บนผืนผ้าใบ
จำหน่ายให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาในราคาภาพละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รายได้จะนำไปสมทบในการบูรณะสาลารอยพระบาทนะคะ
เมื่อการบุรณสาราที่เสียหายแล้วเสร็จ
จะได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ร่วมกันอัญเชิญรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
กลับขึ้นไปประดิษฐานบนสาลาหลังเดิมค่ะ